ไปดูพี่เทพโพงามครับก็เอาโคเอากระบือเนี่ยนะ
กว่ายี่สิบตัวไปถวายวัดที่โคราชครับอ้าวถวายทำไมอะ
พี่เทพเลี้ยงไม่ไหวแล้วอะ พี่เทพไม่ไหวแล้วครับ
นี่ไปที่วัดป่าแสงธรรมพรมรังศรีครับที่อำเภอเมืองนครราชศรีมา
ป่าเทพครับตลกชื่อดังแล้วก็ครอบครัวเนี่ย
เอาโคกระบือกว่ายี่สิบตัวไปถวายวัดนี้ให้ช่วยเลี้ยงหน่อย
หลวงตาช่วยเลี้ยงหน่อยประเทพบอกหลังตัวเองเนี่ยค่ะ
ประสบปัญหาด้านธุรกิจรายได้ก็ลดลง ค่าใช้จ่ายอะไรเริ่มแบกรับไม่ไหวแล้ว
ลำพังตัวเองก็ลำบากแล้วนี่ต้องมาเลี้ยงโคกระบือด้วย
แต่ด้วยความที่ป่าเทพเนี่ยเลี้ยงมานานครับเลี้ยงมานานมันก็เลยผูกพัน
ไม่อยากจะขายให้กับใครเลยแม้ว่าจะขายเนี่ยก็ได้ราคาดีอยู่นะ
แต่อยากมาให้วัดช่วยดูแลต่อ ก่อนหน้านี้ป่าเทพแกยกโคกระบือบางส่วนให้ชาวบ้านไปเลี้ยงฟรีๆเลยนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ห้าหกตัวให้ไปเลยวัดก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยครับ
สำหรับใครที่ต้องการจะทำบุญก็มาได้นะเอาฟางเอาย่าเอาอาหารเอาเกลือแร่
ที่เป็นประโยชน์กับสัตว์มาบริจาคได้ที่วัดป่าแสงธรรมพรหมรังศรีครับ
คือไม่ต้องบริจาคเป็นปัจจัยก็ได้ ฟางหญ้าอาหารเกลือแร่แบบนี้